บรรยากาศการฝึกซ้อมเมื่อวานนะครับถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายในยกแรกไปก่อน
หลังจากที่ชุดแรกเนี่ยเดินทางกันไปนะครับ
หน้าสักครู่ที่ผ่านมานี่แหละครับกำลังเตรียมตัวกันอยู่
แล้วก็จะเดินทางไปที่เวียดนามเพื่อเตรียมการแข่งขันในเกมแรกวันที่เจ็ดพฤษภาคม
ส่วนอีกหนึ่งชุดนะครับก็จะลงแข่งขันฟุตบอลไทยลีกวันนี้นะครับ
เป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูการแล้วแล้วก็วันรุ่งขึ้นวันที่ห้าพฤษภาคม
ก็จะเดินทางตามไปสมทบอีกทีหนึ่งครับ
เมื่อวานลงซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนนะครับลูกทีมของมาโนโพลกิ้งก็ซ้อมกันที่
ยามาโอกะฮานาซากะอาคาเดมี่ในช่วงห้าโมงเย็นนะครับ
การฝึกซ้อมเนี่ยก็มีนักเตะตามมาสมทบเพิ่มเติมอีกก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ
เรื่องการเตรียมร่างกายแล้วก็ความพร้อมก่อนใส่แท็กติกไปด้วย
ยิมก็บอกนะครับว่าถึงแม้จะเป็นนักเตะโคต้ายุคเกินแต่ว่ามาครั้งนี้เนี่ย
ก็อยากมาสร้างความมั่นใจให้กับน้องน้องด้วยแล้วก็ตอนแรกเนี่ย
คิดว่าอาจจะเลือกคนอื่นจากโคต้าอายุเกิน หกถึงเจ็ด คนนะครับที่ใส่ชื่อไป
แล้วก็จากที่เคยเล่นกับเพื่อนเพื่อนแล้วก็พี่นะครับแต่จริงครั้งนี้เนี่ย
พอมาเป็นพี่เองก็จะพยายามดึงศักยภาพนะครับของตัวเองออกมาให้มากที่สุด
เพื่อเป้าหมายคือเหรียญทองครับ ที่ได้มาร่วมซีเกมครั้งนี้ครับ เพราะว่าเรามาในโควต้าอายุเกินด้วย ใน list หกเจ็ดคนของโควต้าอายุเกิน เราก็คิดว่าเขาอาจจะเลือกคนอื่นเนี่ยแต่ก็ดีใจที่เขาเลือกเราเนี่ยแหละครับแตก
เราเป็นน้องกับเป็นเพื่อนกันแต่คราวนี้เรามาในโคต้าอายุเกินเนี่ย
คือเราต้องช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเนี่ยแหละครับ
จากนั้นนะครับในช่วงค่ำวิรเทพป้อมพันธ์กองกลางจากเมืองทองยูไนเต็ด
ยกพลเดินทางไปเวียดนามนะครับรวมสิบหกคนแล้วก็จะตามไปชุดหนึ่งนะฮะ
อย่างที่ผมบอกเนี่ยสี่คนในวันที่ห้าพฤษภาคม
ก็คือเตะไทยลีกเสร็จปุ๊บพักหนึ่งคืนนะครับวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปเลย
คือเขามีข่าวออกมาบอกว่าทุกชนิดกีฬาเนี่ย
เวียดนามจะลงแข่งเกมแรกวันที่หกพฤษภาคมนี้
เจอกับอินโดนีเซียล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีการเปิดจำหน่ายบัตรนะครับทั้งในรูปแบบออนไลน์
แล้วก็หน้าสนามแข่งขัน ซึ่งจำนวนนะครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน ใบต่อแมชก็ทำเอาแฟนบอลชาวเวียดนามเนี่ย
โหแห่กันไปซื้อบัตรชมการแข่งขันจำนวนมากเลยนะครับ
รายถึงขั้นไปรอที่หน้าสนามตั้งแต่คืนก่อนเปิดจำหน่ายบัตรหนึ่งวัน
ปัจจุบันเนี่ยก็มีการนำบัตรมาขายต่อในราคาที่สูงเกินกว่าที่ซื้อมา
ถึงสี่ เท่านะครับเพื่อเอาไปเก่งกำไร
ก็ไม่กลัวโควิดกันเลยนะครับเบียดเสียดกันขนาดนี้
ส่วนความเคลื่อนไหวของน้องเทนนิสพาณิพักษ
วงพัฒนกิจที่จะลงแข่งขันเทควันโดหญิงในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ
ล่าสุดก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวกีฬาของไทยรัฐว่าเหลืออีกหนึ่งสองสัปดาห์นะครับ
เพราะตอนแรกเนี่ยจะโยกไปแข่งรุ่นห้าสิบสามกิโลกรัมนะครับ
แต่สุดท้ายในฝ่ายจัดไม่ให้นะครับ คือก็บอกว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเจอใคร
แต่ถ้าเกิดเลือกได้เนี่ยอยากเจอคู่แข่งจากเวียดนามไปเลยนะครับ
เจ้าภาพที่ตอนนี้ เธอก็เตรียมความพร้อมเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเคยเจอกับน้องเทนนิสมาในโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบรอบแปดคนสุดท้าย
ต้องรอดูว่าจะลงแข่งรุ่นไหนเหมือนกันนะครับสำหรับทางนักกีฬานะครับ
ที่น้องเทนนิสเคยเจอในโอลิปิกเกมเพราะว่ายังไม่มีการประกาศออกมานะครับ
ส่วนศึกซีเกมที่น้องเทนนิสนะครับเคยแข่งขันเนี่ย
ก็คว้าแชมป์มาแล้วสองสมัยก่อนหน้านี้นะครับก็ก้าวขึ้นไปคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมมาแล้ว
แต่น้องเทนนิสยืนยันว่าไม่เคยประมาทคู่แข่งเพราะว่าไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน
ก็สามารถแพ้ได้หมดอยู่แล้วนะครับ
ฟุตซอลชายก็เตรียมความพร้อมซีเกมเหมือนกันนะครับ
อุ่นเครื่องกับนนทบุรีฟุตซอลคลับ
เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปฮานอยเกมส์

ทีมชาติไทยนำไปก่อน สามศูนย์ จากพีรพัฒน์แก้ววิไล
ธนาทิพย์แสงสังเทิดศักดิ์เจริญพงศ์

ตีเสมอได้ครับ สามสาม จากทางพีรพัฒน์แก้วสายทอง
ชิตปัญญาแดงพ่วงพีแล้วก็รชิตระวิธนกรกุลนะครับ
ก่อนเดินทางไปเวียดนามในวันที่เก้าพฤษภาคมนี้ครับ